ยืนยันนะไม่สลับคั่วไม่ย้ายฝั่ง

แดดดี้ปุ่น แดดดี้ปุ่นออกมาโพสต์ว่าถ้าพรรคจะไปก็ไป เออแดดดี้
ผมยืนยันว่าผมไม่ไปเสียดายแค่รหัสอะไรนะ

เห็นไหมพี่เบิร์ตไม่ได้พูดเอง

ไม่สลับคั่วไม่ย้ายฝั่ง

ก็คือไม่ไปเป็นที่เหยียบยืนให้พระเด็จการ
คือเมื่อวานเนี่ยหลายพักเขาประชุมสอสอพักกันใช่ไหม

ก็เลยโพสต์เอาไว้แบบนี้เนี่ยนะคะ
บอกว่าเชื่อมั่นคนทุกรุ่นพร้อมสู้ไปกับพัก
ไทยสร้างไทยก็ร่วมลงนามไปแล้ว
ช่วงหลังการเลือกตั้งสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้มันมีประเด็นสำคัญไง
คือรัฐสภาก็รอคำวินิจฉัยจากสารรัฐธรรมนูลปมเสนอชื่อซ้ำอะ
แล้วรอว่าเพื่อไทยจะรวมเสียงได้เท่าไหร่
ทั้งสองเรื่องเนี่ยนะเป็นประเด็นสำคัญ
และอาจเป็นทางออกกับการจัดตั้งรัฐบาลที่ประชาชนรอคอย
ดังนั้นไทยสร้างไทยเองก็เลยแสดงจุดยืนมาอย่างชัดเจนมาตลอดค่ะ
ว่าจะไม่สลับคั่วจะไม่ย้ายฝั่ง
เพื่อยุติการสืบทอดอำนาจสองลุงอย่างถาวร
ทางพักนะขอยืนยันจุดยืนเดิมที่เคยประกาศ
เป็นสัญญาประชาคมไว้ตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งสี่ข้อ
คุณผู้ชมสี่ข้ออะย้ำกันอีกทีนึง
ยุติการสืบทอดอำนาจของผู้กระทำการรัฐประหารอย่างเด็ดขาด
ไม่สนับสนุนสองลุง พรรค สอง ลุงให้ได้ บริหาร ประเทศอีกต่อ ไป เอ่อแร่ จริงครับมันเป็น
เร่งแก้ไขรัฐธรรมนูลคืนอำนาจให้กับประชาชน
จากการเลือกตั้งสสรพักเนี่ยเสนอร่างแก้ไข รัฐธรรมนูญ เข้า สู่สภาแล้วกิจกรรมแต่ละ ครั้ง
โดยจะไม่แก้ไขหมวดหนึ่งแล้วก็หมวดสอง
เร่งแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้องให้กับประชาชน
ไม่แก้ไขประมวล กฎหมาย อาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แต่ และเราเองก็ถือเป็นแนวทาง ที่เราได้แถลง
ให้ตรวจสอบการบังคับใช้ไม่ให้เป็นเครื่องมือทางการเมือง
อันอาจจะ ทำให้ สถาบันพระมหากษัตริย์เสื่อมเสีย และ ต้องขอบคุณอย่างสูงยิ่ง ก็คือ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะ อยาก ให้ฟัง เสียง คำว่าสองร้อย สิบสอง
ทางรองเลขาธิการพักไทยสร้างไทย

ผมบอกว่าเฮ้ยนี่เราจะอยู่กับประเทศไทยแบบนี้จริงเหรอ
ผมคิดว่าการทำการเมืองวันนี้ต้องตรงไปตรงมากับประชาชน
และผมเชื่อว่าเมื่อเราไม่ตรงไปตรงมากับประชาชน
เมื่อเราโกหกประชาชน เมื่อนั้นประชาชนจะลงโทษเราอย่างรุนแรง
และวันนี้ผมเชื่อว่าประชาชนทั้งประเทศรู้สึกผิดหวัง

สัญญาที่คุณให้ไว้กับประชาชนครับ
นี่ไงก็ เนี่ยแหละบอกว่าการจับมือกันเพื่อไทยภูมิใจไทย อ่า

แต่ว่าคุณปุ้นตีรัฐมองว่ามันจะขัดแย้งยิ่งกว่าเก่าไหม

แล้วบางคนบอกว่าอ้าวต่อไปจะศูนย์พันไหม

ติดตามกันไหมการโพสต์ของเขา

เขาโพสต์เรื่องของลุงสองคน
แล้วก็เผยถึงดิวลลับต่างตอบแทนกัน

คุณผู้ชมลองฟังและพิจารณาตาม

ลุงคนแรกอยากกลับบ้าน
เชี่ยวชาญเรื่องการปั้นนายก

ลุงคนที่สองพี่น้ำแข็งคุณสิทธาบอกลุงคนนี้อยากเป็น นายก พิ ธา
ช่ำชอง เรื่องการ เป่า คดีให้ เงียบหาย งดปฏิบัติ หน้าที่ เพราะงั้น จำนวนส
และนาวากาตรีสิทธายังอธิบายชัดว่าลุงคนแรกก็คืออดีตนายกทักษิณ
ซึ่งเป็นผู้ ลีภัยทางการเมือง ไม่ได้เป็นผู้ร้ายหนีคดี สภาในวันนี้คือ
ส่วนลุงคนที่สองเนี่ย ไม่ได้ระบุชัดว่าเป็นใคร
แต่บอกว่าลุงคนนี้ใช้ใจบันดาลแรง

แล้วคุณสิทธาบอกลุงคนที่สองเนี่ยนะที่ใช้ใจบันดาลแรง
อยากเป็นนายกสักครั้งในบ้านปลายชีวิต
เพราะหวังประโยชน์จะเกาะ จะก่อกินงบประมาณ ค่ะ
ถ้าประชาชนปล่อยให้สองลุงดิวลลับต่างตอบแทนกันเอง

คนหนึ่งได้กลับบ้านคนหนึ่งอาจได้เป็นนายก
ทั้งในทุนนักการเมืองพระเด็จการและผู้หากิน
จากการสูบเงินงบประมาณภาครัฐ
ต่างสมประโยชน์แฮปปี้กันทั่วหน้า
แต่ไทยพื้นบ้านอย่างพวกเราเรารวมถึงลูกหลานไทยในอนาคต
มีแต่เสียประโยชน์ ทั้ง
ทั้งที่รออีกไม่เกินสิบเดือนสวก็จะหมดวาระ
พวกเราก็จะขุดรากถอนโคนให้ เผด็จการ ศูนย์พันไปจากไทยได้อยู่แล้ว ของ ผู้ที่ ต้องการประกอบ นะครับ
นาวาอากาศตรีสิทธายังเชื่อมั่นว่าอดีตนายกทักษิณจะกลับบ้านได้
แต่ ต้องกลับมาแบบที่ประชาชนชื่นชม แ ห่กันไปต้อนรับ โดยว่าที่ประชุมครบ องค์ประชุม นะครับ
ไม่ใช่กลับมาด้วยกระบวนการที่ผู้ บริหารพรรคเพื่อไทย ทำอยู่ ตอนนี้ ครับ ขออนุญาตได้แจ้ง ให้ ท่านสมาช
ฉะนั้นต้องช่วยกันส่งสัญญาณไปถึงพรรคเพื่อไทย
ให้จับมือกับสองพักใหญ่ฝ่ายประชาธิปไตยให้แน่น
ก็คือเพื่อไทยก้าวไกลแพ็คให้เป็นสองร้อยเก้าสิบสองเสียง

อย่าให้ความอยากของนักการเมืองอยู่เหนือเจตนารมณ์ของประชาชน

เพื่อให้ไปเป็นนั่งร้านให้พระเด็จการสืบทอดอำนาจ
อันนี้ทั้งหมดจากเนื้อความของโพสต์คุณสิทาธิวารีครับ

เพราะว่าลุงคนที่สองที่ดอมอ่านโพสต์ของคุณสิทธาเนี่ย
เดี๋ยวอีกสองวันเขาจะอายุเจ็ดสิบแปดแล้ว
เขาบอกว่าไม่รู้พรุ่งนี้จะตื่นมาหรือเปล่า
เขาจะคิดอยากเป็นนายกอะไรอย่างนั้นหรือ
ในที่นี้หมายถึงตื่นมาหมายถึงนอนมา

ไม่ใช่คือแบบว่าอายุเยอะแล้ว
พรุ่งนี้ไม่รู้ตื่นมาไม่รู้พรุ่งนี้จะได้ตื่นขึ้นมาหรือเปล่า
อะไรแบบนี้เขาคงจะไม่หวังอะไรเยอะขนาดนั้นมั้ง

อย่าเล่นกับความรู้สึกของประชาชนดอยเวลา
ที่คุณไปเรียกร้องให้เขาออกมามีเจตนารมณ์ตามคุณ
ผมหมายถึงพวกพักการเมืองพวกกลุ่มการเมือง